ทีนี้ไปดูการจับงูที่กำลังโด่งดังที่สุดในช่วงเวลานี้

เวลาเราเจองูงูเข้าบ้านก็นึกถึงกู้ภัย

กู้ภัยต้องไม่กลัวงูต้องจับได้
คือทีนี้ที่อบตหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยมหาสรคามเนี่ย
มีกู้ภัยหนุ่มคนหนึ่งเขาเพิ่งมาทำงานใหม่

ว่าโอ้โหงูสิงเข้ามาที่สำนักงานพอดี พี่ๆเลยบอก อืม
ไปไปจับงูกันแล้วไปดูฮะ

ชมครับ ผลว่าเพราะว่าผลสุดท้ายก็มุม

คือไปดึงหางูแล้วงูมันพันแขนไง
แล้วมันหันหัวมาฉกไง
คือก็พี่ก็ช่วยกันฮะจับจนได้แหละงูตัวนี้
แต่มันมีคำถามตามมาทันทีคุณเข็มมาสอน ว่าอ่า ค่ะ
พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นพ่อหนุ่มจริงจริงใช่ไหม เพราะเสียงกรี๊ดเหรอ
กรี๊ดดังเหลือเกินวายลั่นเลยนะฮะ
ที่นี่เป็นที่ อบตหัวขวางนะครับ
เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพอดีอ่า
ทางเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยก็เลยต้องไปจับกัน ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรก็จับก็จับแต่มันมีคำถามอย่างที่บอกนั่นแหละ
คือไอ้การวงแตกของหนุ่มคนนั้นนะฮะที่ว่าร้องกรี๊ดว้ายออกมาเลย
เพราะว่างูมันพันแขนเนี่ยเห็นไหมจังหวะจะไปช่วยพี่เขาจับ

ตกลงคนนี้เป็นน้องใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาทำงาน
ยังไม่มีประสบการณ์ในการจับงู ค่ะแต่งูสิงมันไม่มีพิษใช่ไหม
ไม่มีพิษไม่มีพิษก็เป็นสัตว์คุ้มครองด้วย
จะไปล่ามากินอะไรอย่างเงี้ไม่ได้ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไปเจอพ่อหนุ่มคนนี้มาเขาเป็นเจ้าหน้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่
ชื่อว่าน้องเฟิร์สอายุสิบเก้าปีเอาไปฟังเขาหน่อยว่าเขาบอกว่ายังไงบ้าง
เหตุการณ์ในคลิป ครับผมชื่อนาย วิสรุตแขนปีแสงครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินของอบตหัวขวางครับ
ครับก็ความรู้สึกที่ไปจับวันนั้นนะครับก็ ประสบการณ์ก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ
วันนั้นก็ทำไม้จับงูใหม่พอดีนะครับก็เลยเจองูก็เลยไปจับ
นะครับอยู่หน้าอบตก็คือเป็นงูมีลักษณะคล้ายคล้ายกับว่างูมัน
ตื่นเต้นนะครับมันดิ้นไปมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาไม้จับงู
ไปคล้องได้ครับหัวหน้าชุดก็เลยอ่าใช้ที่ตักขยะไปกดหัวลงครับ
ทีนี้ก็เลยเอาหัวหน้าชุดก็เลยเอาเท้านะครับ
ไปกดหัวไว้นะครับทีนี้หางหางงูนะครับมันก็เลยพันเท้าอ่า
หัวหน้าชุดนะครับด้วยความอยากช่วยนะครับก็เลยหยิบถุงมือ
ที่เป็นสีเขียวครับไปใส่ทีนี้ใส่เสร็จแล้วก็เลยไปจับที่หาง
หางงูก็มันก็พันมือผมผมก็เลยตกใจก็เลยอุทานไปว่า
ปล่อยปล่อยปล่อยทีนี้หัวหน้าชุดก็เลยคิดว่าผมบอกให้ปล่อยหัวงู
ก็เลยปล่อยหัวงูมาทีนี้หัวมันก็มาหาหางผมก็เลยอ่า
ตกใจซ้ำสองนะครับก็เลย ก็เลยชิดออกไป ไปบริเวณรอบ
แล้วก็วิ่งหนีด้วยความตกใจครับก็เป็นการร้องแบบไม่ได้ตั้งใจ
ครับก็เลยร้องออกไปแบบ ก็คือตกใจถึงขีดสุดนะครับ ก็เลยต้องร้องร้องอาจจะเสียงบายๆหน่อยครับ ครับ ขอเสียงหน่อยนะ
จำร้องไม่ได้ครับเนื่องจากร้องได้จะ
ตกใจครับ ถ้าไม่ตกใจร้องไม่ได้ครับ คือตกใจขีดสุด
เด็กก็เข้ามาใหม่ไม่มีประสบการณ์จับงูไอ้ไม้ที่ได้มาก็ไม้ใหม่
ลองกันทั้งทีมอะ เดี๋ยวต้องเอาใหม่ลองจับอีกสักรอบหนึ่ง
แต่ยืนยันว่าเขาเป็นผู้ชาย ร้องไว้เพราะตกใจจริง
เห็นไหมกู้ภัยเขาทำงานหนักนะกว่าจะจับงูเป็นต้องผ่านการกรีดร้องมาก่อน